มาดูเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
คือความจริงการทำร้ายตัวเอง
ซึ่งหลายคนก็เลือกที่จะใช้วิธีแบบนี้

เหมือนกับว่าจะได้สื่อไปถึงคนที่เราอยากจะให้เขารู้
ว่าเราอัดอั้นตันใจนะเขาทำให้เราเสียใจเราไม่อยากอยู่แล้ว

เป็นนุ่มวัยสามสิบเจ็ดปีที่สมุทรปราการไลฟ์เฟซบุ๊ก
แล้วก็ใช้ปืนยิงตัวตายครับคุณผู้ชมครับ
ก็ให้ฟังแต่เสียงกันแล้วกันนะฮะภาพมันรุนแรงนะครับ
วินาทีที่นายณพัฒน์ กุลภาชยาการอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ
ใช้ปืนขนาดจุดสามแปดซึ่งเป็นปืนไทยประดิษฐ์

แล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊คไปด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ

ก็เจอร่างของนายนพัฒน์นอนอยู่ที่หน้ารถกระบะสภาพศพนี่ก็คือ ถูกยิงเข้าที่กลาง
มีปืนตกอยู่หนึ่งกระบอกใกล้ๆกับศพนะครับมีกระสุนปืนอีกสองนัดอยู่ในรังเพลิงมีปลอกกระสุนปืนหนึ่งปลอกโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง

จากการตรวจสอบพบว่าผู้ตายทำการไลฟ์เฟซบุ๊ก

ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะฮะสำหรับคลิปต่าง
ขณะที่แฟนสาวหลังจากมาเห็นศพ
ถึงกับเป็นลมล้มพับเลยด้วยความเสียใจ
เพื่อนผู้ตายบอกว่าผู้ตายเช่าห้องพักอยู่ที่คอนโดแห่งนี้นะครับ
ก็อยู่กับแฟนสาวแต่มักจะมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง
เนื่องจากผู้ตายไม่ค่อยรับผิดชอบครอบครัว
เงินเดือนที่ได้มาก็มักจะไปดื่มสุรากับเพื่อนจนหมดนะครับ
ล่าสุดก็มีปากเสียงก็รุนแรงถึงขั้นแฟนสาวขอแยกทาง
ผู้ตายก็เลยเก็บเสื้อผ้ามาไว้ในรถกระบะ
แล้วก็มานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับดื่มจนถึงตีสองครึ่ง
ผู้ตายก็ใช้โทรศัพท์เปิดเฟซบุ๊กไลฟ์
แล้วก็เอาโทรศัพท์ไปวางไว้ที่ฝากระโปรงหน้ารถกระบะ
แล้วก็เอาปืนมาจอดที่กลางหน้าผากตัวเองเอามาจอดอยู่สองครั้ง
ครั้งสุดท้ายก็ใช้ปืนเนี่ยที่จ่อหน้าผากตัวเองเนี่ย
ทีนี้ลั่นไกลจริง ก็เลยตายนะครับ
สันนิษฐานสาเหตุนะครับตำรวจระบุว่าก็คงจะเป็นความน้อยใจแฟนสาว
ขอแยกทางหรืออาจเกิดจากความเครียด
จากปัญหาต่างของตัวเอง
โดยเฉพาะเรื่องการที่เอาเงินเดือนที่ได้มาไปกินเหล้ากับเพื่อนจนหมด
ก่อนที่เจ้าตัวจะมาก่อเหตุก็ยังมีการโพสต์ภาพ
เช็คอิน ที่บางพลีนะครับพร้อมกับข้อความดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวเราเอง
ประมาณแบบนี้เพื่อนในเฟซบุ๊กก็ไปแสดงคอมเมนต์อะไรพวกนี้กันไว้นะครับ